เรื่องของลิงสแหมค่ะเป็นลิงที่เคยต่อสู้กับชาวบ้านในจังหวัดฉะเชิงเซาเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
ล่าสุดค่ะได้ถูกสุนัขสามตัวรุมกัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าช่วยเหลือนะคะและส่งไปรักษาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทรานะคะนำอุปกรณ์เข้าตรวจสอบโกดังแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทสายเก่าอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งจากพนักงานภายในโกดังให้ไปช่วยลิงแสมที่ถูกสุนัขรุมกัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นลิงแสมเพศผู้ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่เคยต่อสู้กับชาวบ้าน และมีคนถ่ายคลิปเอาไว้จนเป็นข่าวเมื่อหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตะข่ายไปคลุมตัวลิงไว้นะคะ ก่อนที่จะนำใส่ท้ายรถเก๋งส่งไปรักษาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
นายประเสริฐขวัญกลางอายุ ยี่สิบสอง ปีพนักงานโกดังบอกว่าได้ยินเสียงแม่บ้านเรียกให้คนช่วยค่ะหลังจากที่พบสุนัขสามตัวรุมกัดลิงแสมตัวดังกล่าวโดยลิงก็พยายามที่จะวิ่งหนีนะคะก่อนที่จะล้มฟุบลงบริเวณลานปูนข้างโกดังจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ช่วยเหลือเอาไว้ได้หวุดหวิดค่ะ